เมื่อกรมดี

แล้วค่ะมีคุณผู้ชมอยากเห็นดิฉันฟ้อน

ฟ้อนรำประเพณีบุญสำหะก่อนลงทำนา

ไปดูกันหน่อยนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี
ลีลาของคุณยายวัยแปดสิบปีท่านนี้ไม่มีตกเลยล่ะครับ
ฟ้อนรำบูชาเสาหลักบ้านแล้วก็บูชาขอฝน
ไปพร้อมกับรุ่นลูกหลานได้สบาย
เรียกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริง
แม้ว่าจะเหนื่อยขนาดไหนก็ไม่ยอมลดละ
เหนื่อยก็นั่งลงแต่ยังฟ้อนอยู่นะครับ
เรียกว่าสู้จนจบเพลงเลยทีเดียว
ฟ้อนรำนี้ถือเป็นหนึ่งในกิจกรรม
งานประเพณีสำคัญของชาวบ้านปากเก้า
ตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
นั่นก็คือทำบุญสำหะหรือว่าบุญเบิกบ้าน
คือการทำบุญชำระให้หมู่บ้านมีความร่มเย็นเป็นสุข
ปราศจากโรคภัยต่างแม้กระทั่งพูดผีปีศาจด้วย
ชาวบ้านจะนำข้าวปลาอาหารไปถวายพระในตอนเช้า

แล้วก็ทุกคนที่ไปร่วมงานนะครับจะนำกระทงสามเหลี่ยมไปด้วย
หลังทำพิธีเสร็จก็จะนำกระทงสามเหลี่ยมนี้
ไปวางไว้ที่ทุ่งนาเป็นการเลี้ยงดูผีนาบรรพบุรุษ
คอยดูแลปกปักรักษาพื้นดินให้มีน้ำท่าบริบูรณ์

ซึ่งจะต้องทำบุญสัมหาทุกปีก่อนการลงทำนาครับ
จากนั้นก็พร้อมใจกันฟ้อนรำบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
บูชาพญาแถนเพื่อขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกก็ไม่น้อยหน้าครับ
คุณยายวัยเจ็ดสิบหกปีร่วมรำวงด้วยท่าทางเป๊ะเวอร์
ในงานตลาดนัดวิถีชุมชนคนพิศนุโลก
ทางเทศบาลนครพิศนุโลก
ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดและวัดราชบุรณะ
จัดขึ้นเป็นประจำทุกวันอาทิตย์
เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมท้องถิ่นของคนในจังหวัดนั่นเองครับ
โอ้โห ถ้าจะออกสเต็ปเท้าไฟเต้นมันขนาดนี้
วัยรุ่นคงต้องยอมแพ้ไม่กล้าเรียกคุณยายแล้วล่ะครับ
ดูจากท่วงท่าลีลาแล้วต้องเป็นแดนเซอร์
หรือไม่ก็หางเครื่องวงลูกทุ่งดังในอดีตอย่างแน่นอน
เพราะการออกลีลาเป๊ะทุกท่วงท่าจังหวะแน่นทุกสเต็ป

ส่วนคู่เต้นก็สมกันเหลือเกินครับ
สเต็ปเท้าไม่แพ้กันเรียกได้ว่าเป็นคู่พริ้วประจำงานเลยทีเดียว
คุณยายท่านนี้ชื่อว่าเอกสุรีโตปั่นสิทธิโชค

แล้วก็ทำหน้าที่เป็นนางรำประจำวง

มีผู้คนมาเต้นรำกับคุณยายเอกสุรีจำนวนมาก
และสาวรำวงคนนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง
เพราะรำได้ทุกจังหวะทุกครั้งที่มีรำวงย้อนยุค
ทั้งที่ถนนคนเดินทุกคืนวันเสาร์
ตลาดวิถีชุมชนคนพิศนุโลกทุกวันอาทิตย์
หรือว่างานที่หน่วยงานต่างจ้างไป

ที่ได้ออกท่วงท่าลีลาอย่างเต็มที่นั่นเองครับ
เป็นไงลีลาสุดเวียงสุดเวียง
ต้องบอกเลยว่าอายุนี่ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ

มีคุณผู้ชมส่งมาอยากเห็นน้องใบตองเนี่ย
แบบเป็นนางหายอะ เออใช่ไหม เป็นนางหายเก่า ใช่ตอนเด็กๆค่ะตอนเด็กๆนะคะ
ตอนนี้ ตอนนี้ก็หายหายแตก คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูอีกศิลปะอีกหนึ่งแขนง ดีดหาย
เรียกได้ว่าเป็นศิลปะชั้นสูงของนัตตสินไทยเลยก็ว่าได้นะคะกับ
การทำประดิษฐ์หัวโขนโดยช่างฝีมือชั้นครูเลยค่ะที่จังหวัดอ่างทองค่ะ

หัวโขนจำนวนมากเลยมีทั้งศีรษะเทพเจ้าพระพรมพระนารายพระอิศวรพระคเนศ
ครูฤษีพ่อแก่ศีรษะพระรามพระรักษ์รวมไปถึงศีรษะยักษ์ทศกัณฐ์
แล้วก็ศีรษะฮานุมานทั้งหมดนี้เป็นงานศิลปะชั้นสูงค่ะ
ต้องอาศัยความประนีตละเอียดอ่อนในการประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ละชิ้นเลยนะคะ
ครูประทีพรอดภัยค่ะช่างทำหัวโขนฝีมือระดับชั้นครูชาวจังหวัดอ่างทอง
เขาเล่าว่าตัวเองเนี่ยเริ่มเล่นโขนตั้งแต่อายุสิบสี่ปีนะคะ
แล้วก็ตัวเขาเองเป็นหลานของครูสาคอนยังเขียวสด
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุยนั่นเอง ครับ
ครูประทีพนะคะเข้ามาเล่นโขนโดยเป็นตัวลิงค่ะ
พร้อมทั้งมีการเรียนรู้การทำหัวโขนด้วยกระทั่งเกิดความชำนาญ
สามารถทำหัวโขนเพื่อจำหน่ายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ในราคาหัวละ ห้าพัน จนถึง สามหมื่นห้าพัน บาทเลยที เดียว โอ้โ ฮ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมหัวโขนเนี่ยถือว่าเป็นศิลปะที่สืบทอดสืบต่อกันมาตั้งแต่
สมัยรัตนโกศิลป์แล้วนะคะแล้วก็มารุ่งเรืองมาก
ก็คือในสมัยรัชกาลที่หกนะคะยุคที่วรรณคดีเนี่ยรุ่งเรืองแล้วก็เฟื่องฟูสุดๆ
เดิมนะคะหัวโขนเป็นส่วนประกอบสำคัญให้ผู้แสดงใช้สวมใส่
การทำหัวโขนค่ะนอกจากจะใช้เพื่อสวมใส่ในการแสดงแล้ว
ยังเป็นการเผยแพร่แล้วก็สืบทอดวัฒนธรรมไม่ให้ศูนย์หายไปไหนด้วย
นอกจากนี้ค่ะชาวบ้านในชุมชนนะคะยังสามารถไปเรียนรู้วิธีการทำจากครูประทีป
เพื่อนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงครอบครัวต่อไปได้ด้วยนะ
โดยครูประทีพยินดีจะถ่ายทอดให้
โดยไม่ห่วงวิชาแล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดอีกเลย
ไปเรียนฟรีเลยนะ สำหรับใครที่สนใจ ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ต้องบอกว่าการทำหัวโขนเนี่ยเป็นการใช้ความประณีตที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราได้ไปเรียนได้วิชาแบบนี้ติดตัวไปนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลยนะคะ ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับไลน์กันเข้ามาสอบ
ถามเยอะเลยวันนี้ถ่ายวอเล็กบอลกี่โมง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ใช่
ติดตามกันได้นะครับกับรอบชิงชนะเลิศแล้วครับ
ไปดูกันหน่อยรอบชิงชนะเลิศไทยเจอกับญี่ปุ่น
ศึกหนักเจอกับคู่รัก เจอกับคุณชนะด้วยไหม
เจอกันแน่นอนแล้วก็เจอกับกัปตันแขกด้วยนะครับ
คุณกิติคุณศรีอุทธวงศ์จะมาร่วมวิเคราะห์วิจารณ์
แล้วก็บรรยายกับเราซึ่งเป็นนักวอเล็กบอลชายทีมชาติไทย
นะคะพลาดไม่ได้เลยวันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันไปยาว

ส่วนช่วงนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อน
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
ช่วงเวลาดีแบบนี้บ่ายสองถึงบ่ายสามนะ ถูกต้องค่ะวันนี้สวัส

โปรดติดตามตอนต่อไป